คราวนี้ร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะสำหรับเหตุการณ์ของคุณรัศมีแขที่ถูกไฮโซแชมป์นั้นทำร้ายนะคะในผับที่พัทยาค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะช่วงบ่ายรัศมีแขนะคะได้เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยาค่ะ
พอตกดึกนะด้านไฮโซแชมป์ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวเป็นครั้งแรกหลังเกิดเรื่องด้วยการออกมาขอโทษรัศมีแขค่ะ
พร้อมบอกว่าที่ทำลงไปเกิดจากความวู้วามเข้าใจผิดของตัวเองพร้อมบอกว่าขอแสดงความรับผิดชอบและยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งได้มีโอกาสขอโทษนักแสดงอารมณ์ดีแล้วก็ปรับความเข้าใจกันในวันที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
อีกทั้งนะคะยังได้แสดงความรับผิดชอบในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของรัศมีแขเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
จากนั้นเจ้าตัวก็โพสต์โชว์หลักฐานการโอนเงินค่ารักษาพยาบาลให้ชาวโซเชียลได้ดูด้วยนะคะ
ก่อนที่จะขอโทษรัศมีแขและทุกคนที่รักรัศมีแขอีกครั้ง
ไม่รู้นะว่าทำไมถึงลบไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เออเขาโอนเป๊ะเนาะเออนั่นแหละดีนะคะแต่ขอให้เรื่องนี้นะคะก็จบลงได้ด้วยดีกันละกันนะคะ

อืมจบยังไงรัศมีแขไปแจ้งความอยู่เลย

ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ